สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะนะฮะก็สามารถร่วม Happy Birthday คุณมดดำได้นะครับ เกิดพรุ่งนี้เกิดพรุ่งนี้นะฮะแต่พรุ่งนี้เขา
ก็เนี่ยมันจะจะเลขสาม เขาตบปากคุณ
จริงวันยี่สิบแปดจะยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย อ๋อ คนจะไปแทงหวยคุณแม่
เท่าไหร่ สามเก้าแล้วเนี่ยสี่สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า

อะ โอ้ยอย่าไปสี่สิบกว่าพี่หนุ่มบ้าเหรอ สี่สิบกว่าแล้ว

มีหมออยู่ทั้งคนกลัวอะไร

กับณเดชน์เหรอ คือณเดชน์เขาถอดเขาถอดหน้ายายมาปุ๊บเป็นณเดชน์ใช่ไหม ถอด เออ
อีกทีเป็นหน้ามดดำก็ได้
จริงคุณกึ้งต้องมาเอา มดดำไป มี มีมีอยู่ขวดนึงเมื่อวานกินเขาหมดเกลี้ยงอะ
เอาไปเรื่องแรกกันเลยนะครับตอนนี้เสียลบนะครับ
มือปืนโหดที่ยิงน้องเนิร์สตอนนี้ถูกจับได้เรียบร้อยแล้ว
ทางท่านเฉลิมเกียรตินะครับยันหลักฐานมัดเสียลบดิ้นไม่หลุดแน่นอน
ถึงแม้ว่าเสียลบเนี่ยยังปฏิเสธอยู่นะครับ
จากกรณีที่นางสาวนพธรกนกเกษมโสพลหรือว่าเนิร์ส
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับอดีต พี อาร์ สาวหน้าตาดี ถูกนายวันลบหรือว่าเสียลบ
ห้วยหงทองอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับหนุ่มคนสนิทเนี่ยที่คบหากันมา
ใช้วุฒิปืนยิงจนร่างพุนนะครับดับคาเก๋งป้ายแดง
จนกระทั่งในเวลาต่อมาเสียลบพร้อมทนายความ
เดินทางเข้ามอบตัวกับทางพันธุ์ตำรวจเอกชายาสุนทรกิจนะครับ
ท่านเป็นรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็พันธุรกิจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวล
ภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครปฐมนะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่หกกันยาที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ
ตามที่มีข่าวนำเสนอไปแล้ว
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อวันนี้เอง
นาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่สพเมืองนครปฐม
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่า
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวราขานรองผบตรได้มีการเดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเอง
โดยหลังจากที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรตินะครับเดินทางมาถึง
ทางตำรวจก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ไปให้สอบปากคำที่ห้องประชุมชั้นสาม
โดยไม่ให้ผู้สื่อข่าวตามเข้าไปนะครับ
โดยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
และในเวลาต่อมาทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติได้ออกมาบอกนะครับบอกว่า
ในการสอบสวนผู้ต้องหาได้มีการมอบตัวเองนะครับ

โดยให้การปฏิเสธนะคุณมดดำพี่ม้า ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน ไม่ล่ะ อ่า
แต่จะขอไปให้การในชั้นศาลนะครับและไม่ยินยอมที่จะไปทำแผนด้วย
ไม่ขอประกันตัวด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเผยต่อนะครับบอกว่า
ในเมื่อผู้ต้องหาปฏิเสธและไปขอให้การในชั้นศาล

ทางทางด้านตำรวจเนี่ยนะครับก็ได้แต่เพียงรวบรวมสำนวนการสอบสวนนะครับ
จากกองพิสูจน์หลักฐานและก็นิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้สำนวนแน่นหนามากขึ้นนะครับ
แล้วก็เชื่อนะครับว่าตำรวจเนี่ยมีหลักฐานเพียงพอแล้วก็ชัดเจน
ที่จะดำเนินคดีได้โดยกำชับให้ชุดสอบสวนทำสำนวนให้รัดกลุ่ม
พร้อมกับนะฮะจะรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด
เพื่อที่จะมีการส่งตัวเนี่ยไปฟ้องกันในศาลเนี่ยนะครับ
แล้วก็จะทำหนังสือคัดค้านการขอประกันตัวของนายลบนี่ด้วย
จริงแล้วเสียลบนี่เขาไม่ได้เป็นเสียนะ

คือได้มีการไปคุยกับทางญาติพี่น้องเขาเอง
หรือว่าทางเพื่อนเขา

แล้วก็เงินเนี่ยนะก็ยืมญาติพี่น้องอยู่ด้วยนะ

เงินประกันล้านหนึ่งนี่จะเอามาได้ยังไง

ฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

แต่ก็อาจจะแบบเป็นแผนที่จะแบบว่า

แต่อันนี้มันมีกล้องวงจรปิดก็อยู่ที่ว่า

ไปดูบรรยากาศสดกับคุณออนรัชพรนะฮะ

อรัชพรชราดลเนี่ยนะฮะ

ธรรมเนียบเหรอ ที่ดุสิต ไม่ไม่ที่ดุสิต ดุสิต

งานรวมใจเป็นหนึ่งเดียวหรือว่า United as One วันนี้
ที่จัดขึ้นเพื่อเลี้ยงขอบคุณทั้งสื่อ
มวลชนรวมถึงเหล่าฮีโร่ทั้งหลายไม่ว่า
ประชาชนรวมถึงเกษตรกรต่างๆ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะช่วยเหลือกับภารกิจในการค้นหา สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่วันนี้บรรยากาศตอนนี้นะคะก็จะเป็นการรับพระราชทานพระราชกระแสทรงขอบใจจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน้าพระฉายาลักษณ์ซึ่งบริเวณด้าน

ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งทีมกู้ภัย

หรัฐอเมริการวมถึงหน่วยงานภาคประชา
เท่านั้นที่ได้รับนะคะสื่อมวลชน
และประชาชนและทุกหน่วยงานทุกคนที่ได้เข้าร่วมอยู่ในภารกิจในครั้งนั้น
ตลอดเกือบ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็จะได้รับพระราชกระแสทรงขอบใจจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด
ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
โดยข้างใน ก็จะมีเป็นพระราชกระแสทรงขอบใจจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น
ไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ว่าจะอยู่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
หรือจะเป็นเกษตรกรชาวบ้านทั้งจิตอาสาที่มาช่วยกันทำความสะอาด
จิตอาสาที่ไปช่วยกันทำกับข้าวจิตอาสาที่ช่วยซักผ้าให้กับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมดำน้ำสื่อมวลชนหรือว่าทีมค้นหาต่าง
แล้วก็เกษตรกรที่ปล่อยพื้นที่รับน้ำให้ท่วมที่นา

เพื่อที่จะทำให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ก็จะได้รับพระราชกระแสทรงขอบใจแบบนี้เหมือนกันทุกคนนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าครั้งนี้ถือเป็นการถอดบทเรียนสำคัญที่เราทุกคน
ไม่ว่าจะมาจากเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ไหนหรือประเทศไหน
ที่จะได้รวมตัวกันแล้วก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
ขอบคุณเหล่าฮีโร่ทั้งหลายขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงานที่ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขา
จนผ่านมากว่าสองเดือนตอนนี้ทั้งสิบสามคนได้กลับมามีชีวิตที่ดี
ได้ไปเรียนหนังสือ ก่อนหน้านี้ได้มีการซ้อมใหญ่กันไปแล้วนะคะ
แล้วก็นี่จะเป็นการกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการครั้งแรกของน้องทั้งสิบสองคนค่ะ
ซึ่งน้องอดุลก็จะเป็นผู้แทนในการกล่าวขอบคุณ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนนี้สักครู่หนึ่งก่อน
โดยวันนี้หน่วยงานที่มาเนี่ยที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ภายในงานก็จะมีทั้งสื่อมวลชนมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ต้องบอกว่าทุกภาคส่วนและทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานนี้
ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่าใหญ่แค่ไหนทุกคนก็ได้มาร่วมในงานครั้งนี้ทั้งหมด
เพราะถือว่าทุกคนคือแรงใจที่สำคัญแล้วก็แรงกายที่สำคัญ
ที่ทรงมีพระเมตตาทรงห่วงใยและทรงพระราชทานความช่วยเหลือ จนทำให้พวกเราทั้ง สิบสาม คนรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย และสามารถไปยืนอยู่ณที่นี่ได้ในวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็ร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เสร็จแล้วก็จะมีการเลี้ยงรับประทานอาหารกัน
รวมถึงมีการแสดงที่จัดมาเพื่อขอบคุณอย่างจริงใจนะคะ
ให้กับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและทุกคนที่ได้มาร่วมงาน
ในครั้งนี้นะคะก็สามารถติดตามรายงานเพิ่มเติมต่อได้ในช่วงของไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยค่ะ
อรัชพรชลาดลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพลานพระราชวังดุสิตค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือเมื่อกี้น้องทั้งสิบสามคน
วันนี้สิบสามทีมหมูป่าก็ได้เดี๋ยวจะมีการพูดกันเราติดตามกันนะฮะเกี่ยวกับรายงานสดๆอย่างนี้ทางไทยรัฐนิวโชว์กันอีกทีหนึ่ง นะครับขอบ
คุณด้วยนะคุณอรัชพร นะครับ โอเคนะฮะนั่นก็คือรายงานกันสด
รถบัสมากันเยอะมากเพราะว่ากว่าที่เราจะสำเร็จภารกิจหมูป่าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควร

เขามีการลงอะไรเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนเขาเหมือนกัน
ก็คือข่าวที่คนกำลังพูดถึงว่า
นี่นะฮะขอขอขอเปิดไอจีมาร์คทาวินนิดนึงก่อน

นี่นะฮะ นี่มาร์คทาวินเนี่ยเขาจงว่า ฆาตกรรม
ตานนี่ไปสู่สุขตินะเพื่อนไม่เคยคิดว่า

กรณีที่นางสาวกรกมลหลีนวรัฐหรือแอ๋ม

นักศึกษาสาวปริญญาโทด้วยนะพี่หนุ่ม
พร้อมด้วยนางสาวทิติออนโชธช่วงทรัพย์หรือออย
ซึ่งสองคนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก
โดนแทงเสียชีวิตในมอนโรยอพาร์ทเมนต์
ในบ้านพักนะฮะที่เมืองซีแอเทิลรัฐวอร์ชิงตัน

หลายคนถามอ้าวทั้งสองคนเนี่ยตายได้ยังไง

เพราะเป็นเด็กไทยที่ไปเรียนหนังสือที่นั่นไปพักอพาร์ทเมนต์
ทำไมเนื่องจากอพาร์ทเมนต์เองก็อยู่ในย่านที่ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ดีย่านก็ถือว่าย่านดีพอสมควร
สำนักงานตำรวจซีแอเทิลระบุว่าผลการสืบสวนในเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ไม่พบผู้ต้องสงสัยเด่นชัดนะฮะ
อาจเป็นการฆาตกรรมแล้วฆ่าตัวตายตามพี่
เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงอพาร์ทเมนต์นะครับ
ที่เกิดเหตุประมาณเก้าโมงครึ่งของวันที่สี่กันยายน
หลังจากที่ผู้จัดการอาคารเนี่ยพบผู้หญิงคนหนึ่ง

เจ้าหน้าที่จึงเดินเข้าไปดูในห้องดังกล่าว
แล้วก็พบผู้หญิงสองคนเสียชีวิตแล้วทั้งคู่พี่
โดยหนึ่งในนี้ดูเหมือนว่าจะถูกแทง
ทางนี้เจ้าหน้าที่ที่นิติเวศกำลังชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ยืนยันผู้ตายอยู่
ล่าสุดพี่ชายของน้องแอ๋มครับคุณวีรศักดิ์หลีนวรัตน์เนี่ย
กล่าวว่าเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับคดีในต่างประเทศ
ทางครอบครัวที่ประเทศไทยไม่สามารถเดินทางไปได้
จึงให้คุณพ่อนำเอกสารหลักฐาน
เข้าพบเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศก่อน
เพื่อที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับการมอบอำนาจ
ให้กับน้องสาวของพ่อที่อาศัยอยู่ที่อเมริกา

เจ้าหน้าที่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับ
คือพ่อแม่เขาว่าอยากจะให้ส่งศพลูกเขาอะ
กลับมาที่เมืองไทย เพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าน้องแอ๋มเนี่ย
มีการติดต่อกับญาติว่าเกิดความไม่ปลอด
คือก่อนหน้านี้เขาติดต่อมาญาติว่า

เขาบอกว่าแต่อพาร์ทเมนต์ที่อาศัยอยู่เนี่ย
คนนอกไม่สามารถเข้าไปได้
โดยน้องแอ๋มเนี่ยได้มีการติดต่อคุยกับทางครอบครัว
แล้วก็ติดต่อคุยกับแฟนนุ่มพี่หนุ่ม
หนุ่มที่ประเทศไทยตามปกติทุกวัน
ในช่วงบ่ายวันเสาร์น้องแอ๋มมีนัดกับเพื่อนไว้

ขาดการติดต่อกับเพื่อนครอบครัวจึงเกรงว่า

ก็สามารถเข้าไปติดต่อได้หลังจากที่

ก็จะพอทราบเรื่องคดีทั้งหมดฮะตอนนี้ นะฮะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับ
แต่ทางตำรวจทางอเมริกาเขาก็บอกมา
เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับทางเขาจะปิดคดีแล้วเนาะ
เพราะว่าน่าจะเป็นเหตุที่

คือน้องน่าจะถูกฆาตกรรมเสียชีวิต
แล้วอีกคนนึงน่าจะฆ่าตัวตาย

เนื่องจากข้างในห้องเนี่ยนะครับประตูเนี่ยล็อกอยู่

เขาก็รู้สึกจะมีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยนะ
มีพ่อแม่แล้วก็มีพี่อีกคนนึง

แล้วก็น้องคนนี้เขาไปอยู่ที่อเมริกา
แล้วก็เป็นรุ่นพี่ของทางน้องแอ๋มนี่แหละ

พายุเซบีไปถล่มยับ
นี่อ่วมอีกเลยมีแผ่นดินไหวที่ฮอกไกโด
ถ้าไปอีกนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะวันที่หกกันยายน

เว็บไซต์เจแปนไทม์นะคะรายงานความคืบหน้าหายนะภัยทางธรรมชาติ
โดยเหตุเกิดเมื่อตอนตีสามแปดนาทีค่ะ

ได้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด หกจุด

ทางภาคเหนือของญี่ปุ่น
โดยมีจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ความลึก สามสิบสามจุดสี่ กิโลเมตร

ซึ่งเป็นทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณหกสิบสองกิโลเมตร

ต่อมาก็เกิด after shock ขนาด ห้าจุด

จนทำให้เกิดนะดินถล่มลงมาจากภูเขา
ทับบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียว

พบผู้เสียชีวิตจากธรณีพิโรธเขย่าเกาะฮอกไกโด

ขณะที่ยังพบผู้สูญหายอีกประมาณ สามสิบสอง ราย
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบัตรเจ็บอีกร้อยกว่าคน
โดยส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บก็อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่หลายเมืองเลยค่ะ

หรือว่าก็ถือว่าเป็นเมืองเอกของเกาะฮอกไกโดนั่นแหละ
ด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะสำนักงานเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของญี่ปุ่นเนี่ย
ที่เกิดตามมาในช่วงอีกไม่กี่วันนี้
หลังจากที่แผ่นดินไหวขนาด หกจุดเจ็ด แล้วก็ศูนย์กลางลึก
จากผิวดินเนี่ยราวสี่สิบกิโลเมตร

เพราะว่าวันนี้มันเกือบทั่วประเทศกันแล้วนะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าวว่ารัฐบาลนี้จะตั้งศูนย์บัญชาการ
เพื่อจะประสานงานความช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาสาธารณภัย
หลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ทำให้ประชาชนเกือบสามล้านครัวเรือนเนี่ยนะคะ
ประสบเหตุจากไฟฟ้าดับค่ะ
ส่วนผู้ที่ใช้บริการรถไฟ
บริษัทรถไฟในฮอกไกโดประกาศยกเลิกการเดินทางรถทั้งหมด
รวมทั้งรถไฟหัวกระสุนซิงคันเซ็น
แล้วก็ยังมีคนที่จะใช้บริการ
บอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถบัสสาธารณะ
ในเมืองซัปปาโรอาซาฮิกาวะ
หรือก็อื่นอีกเนี่ยนะหยุดใช้บริการหมดเลย

กังไซนี่ก็ปิดไปยันนี่เลยยี่สิบเอ็ด

หลังคาก็เปิงกระเจิงหมดเลยโดนพายุ
แล้วบ้านเมืองในในเมืองของเขาเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเกียวโตนะฮะ
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งใกล้กันตรงนั้นน่ะ
ก็พังพินาศไปเลยคนมันต้องปิดร้านหมดนะ

ไอ้เหมนี่ไง เหมเหมที่เป็นพิธีกรอะ กลับได้ยังอะ
เหมรู้จัก วุ้นเส้นก็อยู่นี่ไงเหมก็บอกว่า
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อคืน
ผมปลอดภัยดีครับแต่กลับบ้านไม่ได้
ตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้เมืองไทยจ๋ารอพี่ก่อนนะ
สนามบินปิดรถไฟหยุดวิ่งหมดเลย
ใช่ นี่คือสถานการณ์เอาวุ้นเส้นอยู่ด้วยเหรอ

แล้วเขาจะแบบว่าถ่ายผู้โดยสารยังไงรู้ป่
สมมุติว่าคนที่ตกอยู่ที่กันไซเนี่ยนะ
เขาก็เอาผู้โดยสารไปลงเรืออย่า
แล้วก็เอาเรือไปอีกเมืองหนึ่งที่เป็นสนามบินที่สามารถใช้การได้
อ๋อแต่วุ้นเส้นอยู่โตเกียวนางไม่ค่อยได้รับ
โอเคนะโตเกียว โตเกียวยังเหมือนเดิมโตเกียวยังโอเค
โอเคช่วงหน้าครับสงสารมากเด็กอายุสิบเก้าวันถูกหมาเนี่ย
กัดเวอะเลยคาเปรย์นะฮะ ตายไหม
ยังไม่เสียชีวิตแต่ก็ว่าบาดเจ็บสาหัสครับ

เราเคยได้ยินว่าแมงมุมกัดแมงมุมกัดเคยโดนแมงมุมกัดไหม

แต่เนี่ยที่มันมีการแชร์กันเยอะบอกว่าเฮ้ยชาวบ้านเขาบอกว่า

ค่ะ แต่ จริงๆอะ

ถูกแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลกัดฮะ

ติหลังจากนั้นพาไปหาหมอไม่ใช่ไปหาหมอโรงพยาบาลด้วยนะ
ไปหาหมอพื้นบ้านแล้วปรากฏว่าหาย

ธรรมดากัดต้องตายนะ ไม่ไม่ ใช่ไหม
รนัทพฤษครับวาริสนะฮะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านแมงมุมแล้วก็พึ่งระบุว่าแมงมุมในประเทศไทยที่มีพิษเนี่ย
มีผลต่อร่างกายมนุษย์เนี่ยจริงแล้วมีสามชนิด
หนึ่งก็คือชนิดที่เมื่อกี้เราบอกไปนั่นแหละแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาล
ถ้าหากเทียบเคียงพิษแมงมุมแม่ไม้สีดำจะแรงกว่าสีน้ำตาล
จะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็ว
ก็อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกเขาโดนกัดไปนะฮะเหงื่อจะออกเยอะ
พิษมีผลต่อการกัดกินเนื้อเยื่อบริเวณแผลนะฮะ
แต่พบได้น้อยมากแมงมุมชีวิตนี้ส่วนที่พบว่าการชักใยในแผล
ที่เขาบอกว่าชักใยในแผล ถ้าสมมติจะพูดถึงหลักตามวิทยาศาสตร์
พฤติกรรมของแมงมุมไม่มีทางเป็นไปได้
เนื่องจากแมงมุมเนี่ยจะชักใยก็ต่อเมื่อสองกรณี
คือทำรังดักอาหารแล้วก็ชักใยเพื่อเคลื่อนย้ายอบพยพเท่านั้นเอง

สำหรับชาวยะโสธรที่ถูกแมงมุมกัดคาดว่า
น่าจะเป็นแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาล
ซึ่งพิษของแมงมุมชนิดแม่ม่ายนั้น
ไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อสู่ชีวิตนะฮะ
แต่ร่างกายของคนนั้นภูมิคุ้มกันอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัว
แต่ยังไม่เคยพบประวัติผู้เสียชีวิตจากพิษของแมงมุม
โดยพิษของแมงมุมแม่ม่ายจะออกฤทธิ์ในร่างกายมนุษย์ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรก
ร่างกายก็จะขับพิษออกไปโดยธรรมชาติ
ทั้งหมดภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ทุกอย่างจะกลับมาปกติ
ส่วนการรักษารอยแมงมุมกัดก็เหมือนกับรอยเข็มเล็กสองรูเอง
ด้านผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ล้างแผลด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็รีบไปพบแพทย์

ส่วนน้ำมะนาวที่หมอชาวบ้านนำมาผสมกับรากไม้
คือเขาบอกว่าปรากฏว่าโดนแมงมุมกัดคือวิถีชาวบ้านเนี่ย
ก็ให้เอาน้ำมะนาวมาผสมกับรากไม้แล้วก็มาใช้ทาแผลนั้นน่ะ
คือตามนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ไม่แนะนำนะเพราะอาจจะทำให้แผลสกปรก
แต่น้ำมะนาวไม่สามารถฆ่าพิษได้
แล้วทำไมมันต้องเป็นแมงมุมแม่ไม้ผัวมันตายทุกตัวเลยเหรอ
มันถึงเรียกมันเขาเป็นชื่อของเขา อันนี้ไม่รู้จะ กัญชัยช่วยตอบ

เธอช่วยตอบแทน ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถาม
เดี๋ยวไปถามมาก่อนนะที่จะมาบอกให้ฟัง
ไม่แต่นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าบางทีแบบอย่างเมื่อวานเห็นไหม
ข่าวที่ออกมาเอาไอ้น้ำน้ำไอ้น้ำสมุนไพรหยอดตา

พี่ แล้วคิดดูเอาเองแล้วกันว่าถ้าสมมติในระหว่างที่เราออกมาทำงานกันนะเนาะ กล้าได้ไง
พ่อแม่เราอะไรอย่างนี้ออกมากัน

ไม่ใช่กระทะยาสมุนไพรยาบำรุงนี่แหละ

แม่เขาก็ดูโทรทัศน์ไปทุกวันดูแล้วก็เพลิน
รทัศน์ของเรามันมีคนควบคุมถ้าพูดจริง
แต่ทุกวันนี้สิ่งที่น่ากลัวคือเดินตามบ้าน
แต่ถ้าสมมุติในทีวีโอเคคุณก็ต้องใช้สติดีเพราะว่า
คือพวกนั้นอันตรายกว่า พี่หนุ่มไอ

ยังมีออยอยู่ใช่ป่ะแต่แมงมุมทำไมต้องเป็นม่าย
อะไรจี้ทำไมแมงมุมต้องเป็นแม่ไม้ ไม่ของพี่ม้าไม่เป็นไม้ตอนนี้กำลังหวานชื่น
ก่อนเข้ารายการก็มุงมิ้งตั้งใจอ่านข่าวนะครับ
อุ้ยเหรอเฮ้ย งงมากคุณแม่

อันนี้พยายามพยายามเบี่ยงประเด็นนะ

แมงมุมถึงเป็นไม้ผัวมันตายเหรอ?
ทำไมคำถามนี้จะออกจากปากของออนภาบางทีกูก็งง
เออ ไม่เข้าใจอะ
ไปเรื่องนี้บ้างนะสงสารมากเลยนะ
เด็กทารกน้อยวัยแค่สิบเก้าวันเนี่ยถูกหมานะครับ
กัดแผลเนี่ยเวอะสาหัสเลย
เมื่อวานนี้นะครับพันธบรวจโทอธิสิทธิ์สุวรรณรัฐ
ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพเฉลิมพระเกียรตินะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการรับแจ้งเหตุนะครับ
สุนัขเนี่ยไปขย่ำเด็กทารกนะครับ

จึงรายงานให้ภูมิครับบัญชาทราบ
จากนั้นนะครับจึงนำเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเอาโทษนะฮะมูลนิธิใต้เต็กตึงนะครับ
รุดไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าว

ไปพบกับนางสาวธิดารัฐอายุสิบแปดปี

กำลังร้องไห้อยู่กอดร่างของลูกสาว

สภาพเนี่ยถูกสุนัขนะครับ
กัดจนเป็นแผลเวอะหวะตามใบหน้า

อาการสาหัสมากนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับ

โดยคุณแม่นะครับก็ได้มีการเล่าทั้งน้ำตา

กล่อมลูกนอนอยู่ที่ในเปรย์

จากนั้นไปล้างจานไม่ถึงสิบนาทีเลย

มันขู่คำลามแล้วก็เหมือนกับกัดอะไรก็ไม่รู้

ก็เลยไล่สุนัขให้ทิ้งให้หนีไปนะครับ

แต่ไม่พบล่าสุดเลย

แล้วก็ตัดคอส่งประสุทธิ์
เพื่อให้ตรวจนะครับว่ามีเชื้อสุนัขบ้าหรือเปล่า

ผสมพันธุ์เสร็จฆ่าแล้วก็กิน

ตัวเด็กทารกหญิงคนนี้เนี่ยก็ยังอาการสาหัสอยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คมาอีกทีนึงว่าหมาตัวนั้นเป็นบ้าหรือเปล่า

เด็กเพิ่งสิบเก้ามันไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรอยู่แล้ว ใช่น่าสงสารมากเลย
ตายขอบคุณมากนะคะที่ส่งความรู้มาให้เราทราบ

รู้เรื่องว่าแมงมุมอะพอเวลามันคลอดลูกมาแล้วมันจะกัดตัวผู้ ไปเอาสุขาสงชิง
สุขานี่ดีกว่าสนุกดี ชงชิ่ง ชงชิ่งไป
ไม่เคยเห็นนะสุขาอะไรนะสามารถที่จะบรรจุคนได้ทีละ สองพัน คน
อีบ้า จริงๆสุขาที่เมืองจีนนี่เลยค่ะที่ที่เมืองชงชิงนะชงชิงนะ ชงชิง
ต้องบอกว่ากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วแหละ
นี่คือรูปพระของสุขาค่ะคุณคะ
นี่คือห้องน้ำเหรอเนี่ย ค่ะนี่คือห้องน้ำค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปแล้วกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ
คุณสามารถเข้าไปแบบว่าปลดทุกข์ได้นะคะทั้งเบาทั้งหนักเนี่ย
ถึง สองพัน คนกันเลยทีเดียว
ครอบคลุมพื้นที่ไปทั้งหมดสี่หมื่นตารางเมตรเลยค่ะ
นี่เด็ดไหมดังนั้นนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็น
สุขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว
นี่มีแต่รูปข้างนอกข้างในไม่มีให้ดู
เหรอนี่คือ นี่มันดูไม่ออกว่าเป็นสุขาเลยนะ
ขอบอกเลยเนาะไม่อยากเชื่อเลย

นี่ห้องนี้ที่ล้างมือ ก็สวยดีอะ โอ้โห
เออนางก็ทำแบบว่าเป็นวิลิสมาหลา
อันนั้นอันนั้นล้างมือใช่ป่ะ

อันนั้นของผู้ชายยืนเป็นฉี่

อันนี้ที่ฉี่เหรอเป็นดอกบาน

ช่วงหน้าช่วงหน้าอะไรคะคุณม้าค่ะ
นางไม่กัดหัวผัวตัวเองตาย

เอาละค่ะ
ก็เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่เดินพรมแดงกันเลยทีเดียวนะ

เหมือนกับตอนที่เขาไปคาน
นั้นลอเรียลเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ที่จัดงานที่คาน
แต่ดาราคนอื่นไปขายของไหม ดาราคนอื่นไปขายของไหม ไปหมายความ
เป็นนางกวักเหรอ กวักยังไงนะไหนเล่าสิ ไม่ได้ไปเดินในพรมแดงจริงๆใช่ไหม เออใช่ ก็เป็นอยู่ริมหาดอะ ไปอยู่ริมหาดเป็นบูธเล็กๆอย่างนี้ แล้วเป็นยืนเชิญค่ะ อัน นี้ไม่อันนี้ ก็เป็นอันนี้เนี่ยเขาเป็นงาน เอ่อภาพยนตร์ นะเป็น film festival นี่แหละแต่ว่าเป็นของนานาชาติ ยังไง ยังไง ยังไงแล้วนี่อันนี้ไปเชิญ ค่ะเชิญ อันนี้เขา ไปเชิญค่ะเชิญค่ะไหม อืม
ไม่ไม่คืนก็ได้ก็ให้สามีซื้อให้สิ โอ้ ของพี่หนุ่มแพงกว่าเยอะ โอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเขาแพงกว่านี่แพงกว่าเยอะ แล้วเสื้อผ้าก็ต้องเขา เสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ก็ไปยืมเขา เอาไปด้วยสิ เอาไปเยอะแล้วช่างแต่งหน้าทำผมเอาไปด้วยไหม ป้อมวินิตไปเหรอ
วินิจกับ อาจารย์เอกไป ไปกันหมดแล้ว อ๋ออาจารย์เอกไปด้วย ไปด้วยอะ คู่นี้ถ้าสมมติไม่ได้รู้จักกันเนี่ย ก็จะต้องคิดว่าม่อนเป็นเก้งแน่ๆม่อนคือใครม่อนก็คือน้องมิ้นท์ชลิดากับบอมธนิน
ดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีฉันทำงานเสร็จดึกดื่น
นะเธอ ก็ใช่ ดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีไปกินโจ๊ก ไหน
เห็นมันนั่งกันอยู่ในห้องฉันแบบม่อนแกกินกับบอมธนินหรือเปล่า
ตอนนั้นบอมธนินเล่นเล่นบทเก้งๆกวางแต่ไม่ใช่สรุปเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลยอะ
บรรดาหลายคนก็จับตามองหนักมากเลยอยู่
พระเอกซุปตาเลยบอมธนินก็ออกมาโพสต์ภาพถ่ายสุดหวาน
ลงอินสตาแกรมเดินกุมมือกับม่อนธนัชชัยเนี่ย
น้องชายแท้ของมิ้นท์ชาริดาเนี่ยนะฮะ
แถมยังเขียนแคปชั่นระบุสถานะคนรู้ใจบอมม่อน
ล่าสุดบอมซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องก็ได้ตอบ
บอกว่าภาพถ่ายจับมือจริงผมต้องบอกก่อนนะฮะ

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่แล้ว
คือสนิทกันและม่อนเองก็เป็นน้องที่รู้ใจผมคนหนึ่งว่ะ
เอาเป็นว่าสรุปเขาไม่มีอะไรกัน โอเคแต่ผมอยากให้คุณอ่านข่าวนี้ ไม่มีหรอก
ผมขอไม่อ่าน อ่าน ไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องคุณ ทำไมอะ ใครวะ

อ่านให้ผมฟังดิ อะหนึ่งสองสามอะเริ่ม สายตั้ม
เพราะโดนเทปก็คนเดิมอีกได้ไหมวะ
เพราะโดนเทมาตลอดไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใด
พูดถึงเบ้าหน้านางเอกก็อยู่ในโหมดงานดีอยู่แล้วนะ

นี่ไงไม่งั้นจะเป็นนางเอกได้ยังไงล่ะจริงไหม

เรียกได้ว่าแสนสาหัสพอสมควรกับเรื่องผู้ชาย
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งสเปค
นี่ไง ขอแค่กระเป๋าไม่แบนก็โอเค

แต่พอมาสอยผู้ใหม่

สอยผู้ใหม่คือผู้ชายนะแต่เราใช้ว่าผู้นะ

แอปเนาะสอยผู้ใหม่ที่จัดว่าอยู่ใน ตระกูลดีอยากรู้ไงต่ออีก เออเออ

ที่ไหนได้กลับกลายเป็นแค่ปลายแถว

เมาโอ๊ยก็ตั้งกี่คนที่จับผิดจับถูก

ตอนแรกคิดว่ารวยแล้วตอนหลังต้องไปจ่ายเงินให้เขาอะเนาะ

เมาส์มอยกันให้มันปากในวงการว่าผู้รายนี้ไม่รวยจริง
แถมร้อนเงินอีกต่างหาก
แต่มาถึงจุดนี้รวยไม่รวยชีก็ไม่ซีแล้วล่ะค่ะ

อะไรคุณยังไม่รู้เลยอ่านมาตั้งนาน

คุณอ่านแล้วคุณไม่รู้เลยเหรอ

แล้วยังไง เออ เนาะ
จุดนี้รวยไม่รวยชีก็สนุกขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย

รวยไม่รวยชีก็ไม่ซีแล้ว นะ นี่ไง
เพราะสิ่งที่ทำให้นางฟิน
ผู้ใหม่แรงดีโดนใจฉีก

ใจชีเหลือเกินจัดหนักจัดหนักเถอะ อุ้ยเหรอ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าหกมื้อ

มาให้ฉันอ่านทำไมฉันไม่เคยอ่านอะไรอย่างนี้ ตบปาก

นางเอกรายนี้ชีสายตั้มอาจารย์

ก็ไปฉกเข้ามาเช่นเคยเธอ

อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่บังเอิญบังเอิญ

เพื่อนกันมันดี

เทสกันแล้วเนี่ยมันถูกใจชีเหลือเกิน

ส่วนช่วงนี้นางเอกก็จะออกอาการหลงหลัวหน่อย
นี่ไงหลงหลัวนะ หลงหูตานี่นี่

ชอบมาหลอกให้ฉันทำอย่างนี้ฉันไม่ค่อยชอบทำอะไรอย่างนี้
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาให้ผมอ่านข่าวอย่างนี้ส่งมาให้เขาเลย

ไม่ใช่ฉันไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เนาะ

อันนี้มันไม่กัดหัวผัวมันนะ
กินอะไร มันกิน อันนี้มันกินอะไร เออเอาช่วงหน้า

เดี๋ยวกลับมาครับ กลับมากันฮะแองจี้อะไร นี่มานี่ก่อนสิ
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน มีของใหม่มานำเสนอค่ะ บนโต๊ะเลย นี่นะครับ นี่พวกเราขอรีวิวหน่อยนะฮะ

สวยเหมาะมือพอดี ใช่คนที่เคย
ใช้ เอ เอส เสี่ยวหมี่นี่นะ เสี่ยวหมี่เสี่ยว เสี่ยว เสียวพูดใหม่เสี่ยวหมี่ เสียว เสียวมาจากหวาดเสียวหมี่ก็คือเหมือนเส้นหมี่คุณแม่การออก เสียว เสี่ยวหมี่เสี่ยวหมี่ เอ้ยคุณแม่มาออกเสียงดูเหมือนคนคนไม่เคยเสียวนะคะ ไม่
แต่ไงฉันก็ไม่กัดหัวผัวตัวเองตายหรอก

มา มันนี่มาแล้ว น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละค่ะว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยนะคะ เครื่องนี้เหนือกว่าเร็วแรงสุดร้อยก่อน
คือแบบกล้องดีมากบอกเลย จริงคือถ่ายก็ออกมาสวยคุณแม่คมชัดมาก สวยมาก
เอ้า คุณแม่มันเป็นข่าวเขารู้กันหมดแหละ ทุกวันนี้นะคุณแม่ข่าวที่เรามาอ่านนี่นะ มีคนส่ง ว่าใคร
เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาถามฉันอีกอะฉันน่าเบื่อมากเลยอะ ตอบ แล้วคุณตอบไหมล่ะ
เอาเรื่องนี้หน่อยไหมน้องกรีนหน่อยไหมน้องกรีนนะน้องกรีนเนี่ยเขาเคยดูใจไฮโซแพทริกมาก่อน
ที่นั่นน่ะเหรอที่เป็นเจ้าของเรเนซองใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นแฟนขวัญเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่มีข่าวเมาส์นะครับว่าขวัญอุสามณีเนี่ย
เขาซุ่มปลูกต้นรักกับทายาทโรงแรมหรูเรเนซองนะครับ
อย่างคุณแพทริกนะฮะที่งานนี้เนี่ยฝ่ายชายเคยเป็นอดีตหวานใจของกรีนอัษฎาพร
ล่าสุดนะฮะนักข่าวเนี่ยไปเจอสาวกรีน
ก็เลยมีการเปิดเผยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าไฮโซแพทริกเนี่ยไม่ใช่คนเก่าของเรานะ

บอกอย่าพูดแบบนั้นเลยเดี๋ยวเขาจะเสียหาย

คือตอนนั้นก็ยอมรับว่าศึกษาซึ่งกันและกัน

แต่ถึงตอนนี้วันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่
ก็แค่ หันหัวไปคนละทางเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ในมุมของพี่ขวัญเอง

เรื่องผิดใจคงไม่มีสำหรับพี่ขวัญอยู่แล้ว

เขาได้ตระหนักอะไรหลายอย่างนะครับ

เปล่าว่าคุณน่ะเรื่องเยอะเวลาใครเขาจ้างคุณก็ไม่ไป แล้วตกลงพูดก่อนใครอะคนนั้นนะใคร ที่หล่อนอ่านเมื่อกี้ใครเดี๋ยวเขาก็มาถามฉันอีกอะ ปากดีดี เออพี่มาแอปพี่มาเอาตุ๊กตา เอาไปดูกระแตกระแตกระแตกระแตมาไปแล้วครับสวัสดีครับ พี่หนุ่มพี่หนุ่มดูนิดนึงน้องกระแต